ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้เราขอนำเสนอร้านนี้

ร้านนี้นะคะมาในแนวรักโลกกับร้านปลาเป๋า
กระเป๋ารูปปลาค่ะ

เส้นใยจากขยะพลาสติกในทะเล
โดยกระเป๋าปลาหนึ่งใบ
ช่วยลดขยะจากขวดน้ำพลาสติกได้ห้าขวดค่ะ
คุณผู้ชมใครเป็นสายแบบน่ารักรักโลกแบบนี้
อยากให้คุณไปอุดหนุนร้านนี้กันได้นะคะ
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสอบถามข้อมูล
เราขึ้นให้แล้วนะคะหน้าจอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนได้เลยเนาะ

นี่ส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน

อยากจะสั่งมาลองใช้ดูก็นั่นแหละค่ะ
หรืออยากจะให้พวกเราช่วยโปรโมทรีวิวให้นะคะ

พร้อมที่จะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าของท่าน
ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด

ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้แบบนี้ยังไงส่งมาได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม